อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นประเทศไทย
กรณีที่มีหมอนวดแผนโบราณคนหนึ่งนะคะ
เอามีดเนี่ยไปแทงผู้หญิงคนหนึ่งจนตายต่อหน้าสามีที่เป็นอำมพลึก
โดยให้เหตุผลว่าล้างมนต์ดำ

ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอาการทางจิตแปลกไปรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายเสถียรกุญชโมรินนะคะ
หมอนวดแผนโบราณที่เอามีดปลายแหลม
ไปบุกกระหน่ำแทงนางพิชรัฐคริปรำจนเสียชีวิตที่บ้านของผู้ตายเองด้วยนะ
แล้วแทงเขาเนี่ยต่อหน้าญาติญาติแล้วก็สามี
สามีเป็นอำมพลึกอะค่ะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ช่วยภรรยาไม่ได้เพราะว่าเขาขยับตัวไม่ได้
ตำรวจใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จับตัวนายเสถียร
เพราะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาไม่กล้าเข้าไปช่วย
เพราะว่านายเสถียรมีมีดอยู่แต่นายเสถียรขับรถกระบะมา

คำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็จุดที่ทิ้งมีดบริเวณคลองน้ำบ้านห้วย แน่นอนญาติญาติชาวบ้านมามุงดู ตะโกนด่าทอสาบแช่งกันโอ้โหไม่เว้นว่างเลยค่ะ คือคำต่อคำคำต่อคำเลย
เจ้าหน้าที่ก็รีบทำแผนแล้วรีบนำตัวกลับเลยเพราะเกรงว่านายเสถียรน่าจะต้องมีโอกาสโดนรุมประชาทัณฑ์แน่ๆ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมผู้กำกับการสภ.เมืองบุรีรัมย์เล่าต่อด้วยนะคะว่า
จากพฤติการนี้เนี่ยนะคะในชั้นสอบสวนมีการคัดค้านการประกันตัวแล้วเพราะว่าลงมืออย่างอุกอาจ
และเกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงหรือหลบหนีด้วยนะคะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าหลบหนี
นายเสถียรโดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ซึ่งนายเสถียรเองก็ยอมรับว่าฆ่าผู้ตายจริงแม้เหตุผลเนี่ยจะเป็นเหตุผลทางความเชื่อก็คือฆ่าเพื่อล้างมนต์ดำนะคะ
ทีนี้ลองไปคุยกับสามีของผู้ตายกันหน่อยนายธีรพัฒน์คริบรำเล่าให้ฟังบอกว่า เขากับภรรยาเนี่ยรู้จักนายเสถียรมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
เคารพในฐานะรุ่นพี่ด้วยเพราะว่านายเสถียรเนี่ยเป็นหมอนวดแผนโบราณที่มักจะมานวดให้กับญาติที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็เคยมานวดให้เขาด้วย
ช่วงแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คุยกันดีจนช่วงหลังๆเนี่ยเขารู้สึกว่านายเสถียรดูแปลกๆไปแต่ก็ไม่รู้ว่าแปลกไปที่ตรงไหนและแปลกไปเพราะอะไร
อันนี้ขอโทษนะครับที่ถามแบบนี้ก็คือที่เขาอ้างว่าทางแฟนของคุณพี่กับทางเขานี่คบหากัน มาห้าเดือนแล้วทางแฟนคุณพี่นี่จะตีตัวออกห่างอันนี้มันเป็นยังไงครับ ไม่เคยเป็นแบบนี้
ไม่ไม่เป็นจริง ไม่เป็นจริงครับ แฟนผมอยู่ผมเสมอ ทุกคืน ตอนกลางวันแฟนผมก็ขาย กาแฟกาแฟขายน้ำขายอะไร
ผมก็ไม่เคยเจออะไรมนต์ดำอะไร ให้สารให้อะไรนี่ก็ช่างมันแหละ ลงโทษให้เต็มที่ คือผมก็เสีย เมียของผม ขอความเป็นธรรมด้วย มันเหี้ยมโหดเกินไป
มันมีประเด็นเรื่องที่สามีบอกไงว่าเขารู้มาว่านายเสถียรแอบชอบภรรยาเขาแต่ภรรยาเขาไม่เล่นด้วยที่เขาบอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะภรรยาอยู่กับเขาทุกคืน
กลางวันก็มาขายของเป็นไปไม่ได้ที่สองคนเนี่ยจะแบบมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง นะครับ